ช่วงนี้ไปดูความคืบหน้าคดีที่มีคนร้ายส่งยาเสพติดจากหน้าซองไปถึงสารวัตรแย้แล้วก็คุณแม่เขารับเอาไว้
ล่าสุดตำรวจก็กำลังเร่งล่าตัวใบเล่อยู่และถือว่าเป็นตัวการสำคัญของคดีนี้ครับ
เมื่อวานนี้ครับพนักงานสอบสวนสพสตึกนะฮะที่บุรีรำก็ควบคุมตัวในอนุสักมิ่งเมืองอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วก็ภรรยา
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้ต้องหาที่ไปส่งพัสดุซุกยาเสพติดจากไปรษณีย์อำเภอสตึกที่บุรีรัมย์ไปให้กับพันตำรวจโทพิเชษฐ์เสาแบนหรือว่าสารวัตรแย้ในจังหวัดนครสวรรค์
ก็ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรำครับ
นายอนุสักกับภรรยาถูกแจ้งข้อหาเดียวกันคือมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
พนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อประกอบสำนวนคดีก่อนจะส่งให้กับพนักงานอัยการตามขั้นตอน
ส่วนลูกสาววัยสองขวบของทั้งคู่นั้นก็ให้ญาติรับไปเลี้ยงดูที่พยาวนะครับ
ส่วนการติดตามตัวผู้สั่งการทางด้านของพลตำรวจโท ภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามบอกว่า
จากการสอบปากคำทางด้านของนายอนุสักผู้ต้องหาอ้างว่าได้รับคำสั่งจากผู้ชายคนหนึ่งจากจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็รู้แค่ชื่อเล่นคือใบเล่นะครับ
เรื่องของลายนิ้วมือหรือไม่อย่างไรอันนี้ต้องตรวจสอบกันต่อไป
หลังจากส่งของเสร็จครับอนุสักได้โทรไปหาสารวัตรแย้
เพื่อแจ้งปลายทางเหมือนกับรายอื่นว่าส่งของไปแล้วนะ
แต่ว่าพอโทรไปปลายทางบอกว่าผมเป็นตำรวจ
อนุสักตกใจมากนะก่อนจะรีบวางสายเลย
ส่วนประเด็นที่ว่าจะมีการกันแกล้งกันหรือไม่อย่างไร
นั้นอาจจะเป็นได้ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปนะฮะ
ซึ่งเป็นหน้าที่ของชุดสืบสวนในการจะไขความกระจ่างของคดีนี้
ก็มีการกำชับว่าต้องทำคดีอย่างละเอียด
แล้วก็ช่วยกันสืบสวนขยายผลอย่างเต็มที่
ผลตำรวจโทพรมธรภาคอัดผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
คดีนี้เนี่ยนะฮะมีการรวบรวมหลักฐานสอบปากคำพยาน
เกี่ยวข้องไปแล้วแล้วก็ได้ข้อที่จริงปรากฏมาพอสมควร
และคาดว่าจะสรุปได้ในไม่ช้า
ส่วนที่มีไลน์ของสารวัตรแย้นั้นอยู่ในกลุ่มไลน์ของพ่อค้ายาเสพติดเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นไลน์สารวัตรแย้ของจริงหรือมีการแอบอ้างเพราะว่าเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่านะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทวัญชัยสุวรรณสิริเขตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกก็ให้ข้อมูลยืนยัน
แล้วก็เป็นพ่อค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างครับ
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังอยู่ระหว่างการขยายผลแล้วก็ติดตามตัวนายใบเล่มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ